เพราะว่ามัวลุ้นอยู่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี

ก็รู้รู้กันอยู่ว่าใครแต่ปรากฏว่านายกคนใหม่คนที่สามสิบของประเทศ
แต่หน้าเดิมนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จากพรรคภูมิใจไทยที่กล้าหาญมากโหวตสวนมติพรรคภูมิใจไทย
งดออกเสียงไม่เลือกพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
จังหวะที่โหวตเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างกันเพื่อนในพักอ้าปากค้างเลยนะ
หันมาฮะ เออเสียหนูยังอึ้งสะอึกกันเลย กล้ามาก
ผมชื่นชอบเผด็จการประชาธิปไตยแต่ไม่ชื่นชอบประชาธิปไตยจอมปลอม
โดยเสรีสุวรรณภานนท์สว ต้องขยายความไหมถาม ต้องขยายความและอภิปรายอย่างกว้างขวางหรือเปล่าว่า
การประชาธิปไตยมันหมายความว่ายังไงคือคำว่าเผด็จการกับประชาธิปไตยมันมันคนละขั้วกัน
แล้วคุณเชื่อไหมว่าประโยควลีเด็ดเนี่ยทำเอานักรัฐศาสตร์กุมขมับเลย
แล้วชาวเน็ตเมื่อวานในทวิตเตอร์แฮชแท็กประโยคนี้รัวเลยค่ะ
ประโยคเสรีเหมือนกันแต่ว่าเสรีพิสุทธิเตมียเวท ยังไงคะ?
อย่าว่าแต่นายกเลยยามที่บ้านผมก็ไม่ให้เป็น
โอ้โห แรง แต่คนนี้เขาแรงตั้งแต่หาเสียงตั้งแต่ดีเบตแล้วไง
ถูกต้องผลสรุปคือฝากฝั่งของพลเอกประยุทธ์ได้ไปห้าร้อยเสียงพอดิบพอดี
ฝากฝั่งของคุณธนทรสองร้อยสี่สิบสี่เสียงอันนี้รวมสวไปแล้ว
แต่ถ้าตัดสวออกนะเวลาไปโหวตกฎหมายนะโอ้โหปิ่มน้ำเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าจะมีน้ำมากมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
ฉบับแรกที่จะต้องเข้าไปโหวตแล้วใช้มือเฉพาะสอสอก็คือ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
พันห้าร้อยหกสิบสาม คราวนี้แหละมันแน่ อันนี้มันแน่นอน
เขาจะไม่ให้สวยกมือด้วยใช่ไหม ใช่ตามกฎหมายสวไม่มีสิทธิ์สวไม่มีสิทธิ์
ก็เป็นการฟาดฟันกันระหว่างสอสอสองฝ่ายซึ่งเสียงปิ่มน้ำมาก
อย่างที่บอกว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด กับ สองร้อยสี่สิบสี่ อย่าไปฉี่เด็ดขาดสสในขนาดนั้น
ห้ามออกจากสภาเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวเสียงมันขาดหายไป นี่
แล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าอยากให้ช่วยเก็บตกให้หน่อยได้ไหม
ว่าเมื่อวานนี้ในการโหวตเป็นการโหวตที่เปิดเผยและจริงใจมากนะ
ขานชื่อไล่ไปเลยลำดับหนึ่งไปจนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยว่าแต่ละคนเลือกใคร
แจงให้หน่อยซิว่าสอสอชื่อนี้พักนี้เลือกใคร
คนที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยได้เลือกตามที่หาเสียงไว้ไหม นี่

อนุญาตจริงว่าอาจจะไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยห้า
แต่คุณผู้ชมค่ะไทยรัฐออนไลน์ลงเอาไว้

แต่เอาล่ะเบื้องต้นเมื่อสักครู่คุณทัศนัยพูดถึง
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยไฮไลท์
สำคัญเลยเมื่อวานนี้ฟัดกลับต้องใช้คำว่าฟัดนะ
พลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายของนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือจริงแล้วเนี่ย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านไล่ไปเลย
ข้อห้ามต่างของนายกรัฐมนตรี
ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแต่ปรากฏว่าโยงไปจนถึงเรื่องของการตั้งบริษัทก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างในค่ายทหารนี่แหละ
คุณผู้ชมพาพรีชมั้ยลุกขึ้นยืนด้วยเกียรติสงา
ผ่าเผยสมกับชายชาติทหารหลังจากนั้นก็ก้มอ่านสคริปต์ค่ะ
คุณยิ้มทำไม ยิ้มทำไมก่อน แต่เขายอมรับนะ
เขายอมรับเขาบอกว่าเขาบอกว่าอ้าวก็บ้านผมอยู่ในค่ายทหารอะ
ไม่ได้อยู่นอกค่ายทหารก็ต้องตั้งในค่ายทหาร
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
อยู่ดีๆไม่ได้นัดหมายเลยนะครับ มีคนมาหาผมที่บ้าน
เพราะตอนนั้น พรรคฝ่ายประชาธิปไตยมีสองร้อยกว่าเสียงเนี่ยฮะ
เกือบสองร้อยห้าสิบ อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รู้ภูมิใจไทยจะไปอยู่ไหน
ยังไม่รู้ประชาธิปัตย์ไปอยู่ไหนมาหาที่บ้านนะครับ
บอกให้ผมเลยสามร้อยสิบคนคนละสามสิบสามร้อย
ให้เป็นรองนายกด้วยคุมตำรวจด้วย หรือถ้าพลเอกปรีชาจะมาฟ้องผมก็เชิญเลย
นะครับพลเอกปรีชาเป็นใครน้องคุณประยุทธ์ใช่ไหม นะครับท่าน
นะไปตั้งบริษัทในค่ายทหาร เป็นครับ
ได้ตำแหน่งนะครับเป็นประหลัดกลาโหมนะครับ
ตามที่มีผู้อภิปรายกล่าวหาว่าผมยินยอมให้บุตร ของผมใช้บ้านพักของทางราชการกองทัพภาคที่สามจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ทำการบริษัทเพื่อรับเหมาก่อสร้าง
ผมขอกราบเรียนชี้แจงต่อท่านประธานดังนี้ครับ
เมื่อระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผมรับราชการในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สาม
กับผมและครอบครัวประกอบด้วยภรรยาและบุตรสองคน ได้พักอาศัยอยู่ในค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดที่จะตั้งขึ้นต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่เมื่อบุตรชายผมพักอาศัยอยู่กับกับผมในค่ายไม่มีที่อยู่ที่อื่น
จึงต้องใช้ที่อยู่ของบ้านพักในค่ายดังกล่าว เป็นที่อยู่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทจำกัดเป็น ที่ทำการไปพลางก่อนโดยกระผมมิได้มีส่วน ให้การ สนับสนุน ขอประทานโทษท่านประธานครับ ขอประท้วง เดี๋ยวก่อนครับผมยังฟังท่าน
พลเอกปรีชาพูดให้จบก่อน โดยกับผมไม่ได้มีส่วนสนับสนุนในการกระทำของบุตรชายแต่อย่างใด
ภาเพราะว่าการอภิปรายเนี่ยไม่ควรก้มอ่านสคริปต์แบบนี้แต่ว่าท่านพรเพชรวิชิตชลชัย
ท่านบอกว่าอย่าอย่าไร้สาระเลย เรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อย ข้อมูล
ผิดเดี๋ยวเป็นปัญหาอีกคุณนึกออกไหมคุณต้องยกประโยชน์ให้เขา
ทีนี้ประเด็นอาจจะมีประเด็นต้องตอบอีกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องประมูลอะไรอย่างนี้
เขาอยู่ภาคที่สามใช่ไหมล่ะใช่แล้วคือโอเคไม่มีบริษัทที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ต้องใช้ที่อยู่ในค่าย และเรื่องประมูลว่ายังไง ค่ะ อ่า
เตรียมเตรียมกันไว้แหละนะทีนี้ไปดูมวยอีกคู่คุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ไม่รู้เลยจะยกให้ใครเป็นคู่เอกบ้าง มวยคู่ต่อยกันสามคนนะคะ นั่นสิฮะ
มีนายจิรายุห่วงทรัพย์สสพักเพื่อไทยใช่ไหม
แล้วก็มีนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสว
แล้วก็มีนายคารมพลพรกลางสสพักอนาคตใหม่ด้วย

คู่แรกนายเสรีก็มีวลีเด็ดที่ออกมาบอกไงว่า
ผมนิยมเผด็จการประชาธิปไตย แต่ไม่นิยมประชาธิปไตยจอมปลอม
มวยถูกคู่มากกับคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะ อะลองไปฟังสิเขาซัดกันว่ายังไงบ้าง ในเรื่องสิ่งที่ท่านกล่าวหาผมเนี่ยนะครับว่านิยมเผด็จการเนี่ย ผมนิยมเผด็จการประชาธิปไตยครับ แต่ไม่ได้นิยม พวกประชาธิปไตย

ต้องบอกว่าช่วงของมวยคู่นี้เลยเถิดกันไปไกลมากนะคะ

วลีเผาบ้านเผาเมืองย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ย้อนไปถึงเรื่องของการเป็นทนายความเลอะเทอะไปหมดใช้คำนี้
แล้วบางช่วงหนุนย้อนกลับไปตั้งแต่ปฏิวัติสยามสองสี่เจ็ดห้านู่นค่ะ
คือไปกันใหญ่อะค่ะจนประธานดึงแล้วดึงอีกบอกกลับมาก่อน
เอาเรื่องนี้เอาคุณสมบัติหาหัวข้อตัวเองให้เจอก่อนว่าต้องพูดเรื่องอะไร
ทีนี้อีกคนนึงคือนายจิรายุห่วงทรัพย์สสพักเพื่อไทยใช่ไหม
คนที่กล่าวอภิปรายเป็นคนสุดท้าย
อภิปรายท้าทายสว สองร้อยห้าสิบ สวบอกว่า
ที่คุณบอกว่าคุณมีความคิดเป็นของตัวเองคุณไม่ถูกชักจูง
ไหนขอดูหน่อยซิคุณลองไม่โหวตพลเอกประยุทธ์ดูไหมล่ะ
เพื่อนสมาชิกหลายท่านอภิคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
ที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายกันตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยท่านประธานครับ มันค่อนข้างชัดเจนครับว่า มันขัด
และที่สำคัญครับสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายผมเนี่ย
วันนี้ถ้าเกิดท่านยกมือท่านต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
วันดีคืนดีผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีบอกว่า
คุณสมบัตินายกรัฐมนตรีขัด มันจะไปกันทั้งหมดนะครับ
ท่านเห็นอยู่แล้วว่าสองร้อยห้าสิบเสียงเอาละครับ ผมให้สักสองเสียงแล้วกัน
ซึ่งถ้าเกิดมีสองเสียง ท่านไม่โหวตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมจะไปกราบเท้าท่านให้ดู
เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับกล้าเดิมพันนะฮะ ถ้ามีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกราบเท้าโชว์
ขอแค่สองเสียงก็ไม่ให้ ให้เสียงเดียว คือประธานสวนายพรเพชรวิชิตชลชัย อืม ค่ะ
อันนั้นตามมารยาทต้องงดออกเสียงอยู่แล้ว
ก็ขอแค่อีกเสียงหนึ่งไม่ได้เหรอก็เลยไม่ได้เห็นเนี่ยเลยไม่ได้เห็น
ชอบนะโหวตกันไปลายบุคคลครับ
สุดท้ายแล้วให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ด้วยคะแนนเสียง ห้าร้อย ต่อ สองร้อยสี่สิบสี่ งดออกเสียง สาม
โดย สองร้อยสี่สิบสี่ ก็คือเสียงที่หนุนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่

สำหรับผู้ที่ลงคะแนนงดออกเสียงก็มีสามคน

แล้วก็อีกหนึ่งคนที่บอกว่าโอ้โหทำให้เสียหนูนั้นสะอึกกันไป
ฮีโร่ของสภาคุณธนทรท่านว่าอย่างนั้น
คุณสิริพงศ์อังคัสสกุลเกียรติสสศรีสะเกด
เขตหนึ่งพักภูมิใจไทยผมงดออกเสียงครับ
เพื่อนข้างหลังพักเดียวกันอ้าปากหวอเลยอะ
แล้วเขาก็หันหลังยกมือไหว้เลยนะ

แล้วตามรายงานข่าวบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ

หนูบอกว่าเดี๋ยวคุยกันสะอึกนิดนึงเดี๋ยวคุยกัน
ช่วงนี้ไปฟังเสียงของท่านประธานสภาครับ
ตามบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง บัญญัติไว้ว่า
มติเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใด
ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสาม
ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา

ได้ห้าร้อยคะแนน

จึงรุ่งเรืองกิจได้สองร้อยสี่สิบสี่คะแนน
งดออกเสียง ครับ งดออกเสียง งดออกเสียงสามคะแนนครับ

ประชาชนในโซเชียลคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่

ไม่ได้ใช้เรื่องของความอาวุโสใด
แต่พอใช้กฎกฎิกาแล้วมันทำให้ทุกอย่างนั้น
มันอยู่ในกรอบที่มันควรจะเป็นได้ดี

นิ่งแต่ว่าเฉียบเหมือนกัน
ความเคลื่อนไหว คือชาวเน็ตเขาต้องใช้คำว่า
แซ่สองสรรเสริญ ถูกต้อง

สรุปนะ ตามสัญญาคุณผู้ชมบอกว่าอยากรู้ไง

บอกเป็นรายพักก็แล้วกัน เพราะว่าคะแนนเนี่ยครับ
แต่ละพักมันเอกฉันมากดูก่อนเลยผลการเลือกนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุจันทร์โอชาได้ไปห้าร้อยเสียงได้จากอะไรบ้าง
สว สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงแบบแน่นๆ ขาดหนึ่งเสียงก็คือเสียงของประธานนั่นนะคะ
พลังประชารัฐหนึ่งร้อยสิบหกเสียงค่ะประชาธิปัตย์ห้าสิบเอ็ดเสียง
ภูมิใจไทยห้าสิบเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
รวมพลังประชาชาติไทย ห้า เสียง ชาติพัฒนา สาม เสียง
พลังท้องถิ่นไทย สาม เสียง รักผืนป่าประเทศไทย สอง เสียง
ประชาชนปฏิรูปหนึ่งเสียงและสิบพรรคเล็กที่ได้มาพรรคละคนสิบเสียงค่ะ
มาดูฝั่งพระรองกันหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ตู่พบทรนะฮะ
มาดูฝั่งทอนกันหน่อยธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้
ไป สองร้อยสี่สิบสี่ เสียงตามที่คาดการณ์
แล้วก็เจ็ดพักที่ร่วมจับมือกันพักเพื่อไทยให้มาหนึ่งร้อยสามสิบหกเสียง
พักอนาคตใหม่เจ็ดสิบเก้าเสียงพักเสรีรวมไทยสิบเสียง
พักประชาชาติเจ็ดเสียงพักเศรษฐกิจใหม่หกเสียง
พักเพื่อชาติห้าเสียงแล้วก็พักพลังปวงชนไทยก็ได้ไปหนึ่งเสียง
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณธนทรก็ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์ในสภา นะครับ ใช่ค่ะเอาล่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของที่งดออกเสียงด้วยสามเสียง
คือสองคนเราไม่แปลกใจก็คือคุณชวนหลีกภัย
เมื่อวานนี้ทำหน้าที่ประธานรัฐสภาอีกคนหนึ่งก็คือคุณพรเพชรวิชิตชลชัย
รองประธานรัฐสภาแต่ที่เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ
คนที่งดออกเสียงกล้าหารมากส่วนมติพักภูมิใจไทย
ก็คือคุณศิรพงศ์อังคสกุลเกียรติก็คือเสียโต้งเสียโต้งนั่นเองนะคะ
เป็นสสศรีสะเกดเขตหนึ่งเมื่อวานนี้ก็โหวตงดออกเสียงนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะวันนี้นะคะก็คือเมื่อวานเนี่ยมีคนที่มาร่วมประชุมเนี่ย
เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนไม่ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
อ้าวขาดไปไหนสามคนล่ะคะ นายธนทรแน่แล้วล่ะหนึ่งคน
คนแรกคือธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เพราะว่าถูกสารรัฐธรรมนูลสั่งให้ยุติ
บทบาทการเป็นสสชั่วคราว คนที่สองคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าก่อนที่จะมีการประชุมสองรัฐสภาก็คือรัฐสภาร่วมเนี่ยนะคะ
ก็มีการประชุมสอสอกันก่อนหลังจากที่ประชุมสอสอเสร็จสิ้นปุ๊บ
คุณอภิษฎค่ะตั้งโพเดียมเลยแถลงลาออกจากการเป็นสอสอ
แต่ไม่ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนคนที่สามเมื่อวานนี้ไม่ได้มาเพราะว่าลาป่วย
ก็คือคุณจุมพิตาจันทรคจรสสพักอนาคตใหม่ค่ะ
ทีนี้สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคุณผู้ชมเราต้องก้าวกันต่อนะคะ
นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจะต้องทูลเกล้า
เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีตามมติของรัฐสภา
และเมื่อมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาแล้ว
ก็จะเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะค่ะ
ที่จะต้องมานั่งคัดสรรรายชื่อรัฐมนตรี
ว่าไม่เกินสัปดาห์หน้านี้แหละเราน่าจะเห็นรายชื่อ
แล้วก็จะต้องนำรายชื่อนี้ขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายไม่เกิน สามสิบห้า คน

เพื่อมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินร่วมกัน
ซึ่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี้จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้
ก็ต่อเมื่อต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ปฏิบัติหน้าที่เท่ากับว่าอะไร
สิ่งที่คนถามหาสิ่งที่คนทวงถาม
คำถามที่หลายคนมีอยู่ในใจว่า
แล้วเมื่อไหร่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชจะยุติบทบาท

เมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ปฏิบัติหน้าที่

ภารกิจสำคัญของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั่นก็คือ
การเป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซียนซัมมิต
ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
ใกล้แล้วนะอีกสองสัปดาห์เท่านั้นเอง

มีกระแสข่าวล่าสุดเมื่อคืนนี้คุณ

ได้คะแนนเสียงท่วมท้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
มีการติดต่อไปยังพักร่วมรัฐบาลนะ

นี่นึกถึงเพลงนี้เลย เอ้าเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่ นะ สมใจแล้วแล้ว ยังไงล่ะ นี่ นะ เอาก็ได้แล้วไง ก็ขอคุยใหม่ไงเออเพราะฉะนั้นโผรัฐมนตรีที่ใครวางวางไว้ในใจ
ยังไม่นิ่งนะจ๊ะโดยเฉพาะโคต้าในส่วนไหนรู้ไหมคุณ

เป็นดิฉันดิฉันอกหักดังเป๊ะเลยนะถ้าเกิดไม่ได้
แต่ว่าเอาล่ะที่แน่เนี่ยรายงานข่าวล่าสุดนะครับ
ประชาธิปัตย์จะได้หนึ่งรองนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีช่วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ข่าวแววล่ามาก็คือคุณถาวรเสนเนี่ย
จะกลับไปบ้านเดิมคือรัฐมนตรีช่วยว่าการ
กระทรวงมหาดไทยด้วยโอ้โห ยังไม่นิ่งหรอกดูกันไปนะฮะ